เหตุการณ์ที่พัทธลุงเป็นเหตุอุกอาจมากนะครับ

ปรากฏว่าถูกยิงฮะ
คือคาดว่าน่าจะโดนยิงตั้งแต่บริเวณลานเกี่ยวย่า
พื้นย่าข้างล่างแล้วเขาก็โดนไล่ยิงมา

ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวคนร้าย
นี่คือจุดที่เจอร่างของผู้ตายครับ

ในพื้นที่พัทธลุงรับแจ้งว่ามีคนถูกยิง
ก็ไปตรวจสอบนี่คือถนนสาย

พบร่างของนายภัยศาลอายุสามสิบสามปีครับ

โดนเข้าไปที่หน้าสองแผลกระสุนทะลุท้ายทอย
แขนลำตัวด้านหลังรวมเจ็ดแผลครับ
ใกล้กันก็ไปเจอปลอกกระสุนปืน เก้า มม ลักษณะแบบนี้ครับ
แล้วไปเจอเขียวตัดย่าตกอยู่ที่พื้นด้วยอีกหนึ่งด้ามนะครับ
นี่คือหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บรวบรวมเอาไว้ทั้งหมด
รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายที่จอดอยู่หนึ่งคัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งโดยประมาณเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาสี่กุมภาพันธ์ครับ
นี่คือจุดที่เขาไปตัดย่าเห็นไหมฮะย่ายังใส่เอาไว้เลย
ในอุปกรณ์ที่เขาเตรียมจะเอาไปเลี้ยงวัวชน
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ในวันนี้ตอนที่นักข่าวของเราไปถึงเนี่ยนะฮะ
บนพื้นถนนเนี่ยคุณจ๋าบอกว่ายังมีคราบเลือดของผู้ตายอยู่เลยพี่คิง
ร่องรอยกระสุนปืนเจาะเข้าที่พื้นถนนจนเป็นรูด้วยนะครับ
เดี๋ยวลองดูภาพที่คุณจ๋าไปตรวจสอบนี่ไงเห็นไหมฮะ
รอยคราบเลือดและรอยกระสุนที่เจาะเข้าไปที่ถนน
ผู้ตายก็คือนายไพศาลบุคคลด้านขวามือครับคุณผู้ชม
จากนั้นคุณจ๋านักข่าวของเราไปสำรวจบริเวณลานย่าครับ
ที่ผู้ตายเขาเดินลุยลงไปเพื่อจะไปตัดย่ามาให้วัวชนกิน
ห่างจากบ้านของผู้ตายประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ตรงบริเวณนี้ แล้วคุณจ๋านักข่าวไทยรัฐทีวีเดินทาง
ไปที่บ้านของผู้ตายไปเจอกับพ่อครับคุณพ่อประภาส
คุณพ่อบอกว่าที่บ้านเลี้ยงวัวชนสามสิบกว่าตัวปกติแล้วเนี่ย
ลูกกับพ่อจะแบ่งหน้าที่กันออกไปตัดย่าพ่อรับหน้าที่
ตอนช่วงเช้าออกช่วงตีห้าไปตัดย่ามาให้วัวกินตอนเช้าครับ
ลูกจะออกไปช่วงเวลาประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่ม
เอามาให้วัวกินย่าตอนกลางคืน ก่อนเกิดเหตุลูกชายออกไปตัดหญ้า
ประมาณสักสามทุ่มเมื่อคืนนี้ ออกไปสักพักได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด
แล้วพ่อบอกว่าได้ยินเสียงลูกชายตะโกนมาบอกว่ามาตัดย่าเฉยไม่ได้ทำอะไร
พ่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นรัวๆอีกครับอีกหลายนัดด้วยพอเสียงปืนมันเงียบลง
พ่อก็เลยให้ลูกสะพ้ายเนี่ยออกไปดูหน่อยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ตรงจุดที่มีเสียงปืนดังนั่นแหละครับกลัวว่าลูกจะอันตรายด้วยนะครับ
เพราะได้ยินเสียงลูกพูดก่อนหน้านั้น พอไปถึง พบว่าลูกถูกยิงตายฮะ ใช่ตอนนั้นเพราะว่าผมนอนรับอยู่นอนรับเสร็จตึงเพราะว่าได้ยินเสียงปืนตึงมันก็ตื่นขึ้นนาเด็กตึงปวดนาทีตรงทีจ้ามทีที่ผมยกขึ้นมา พอยกขึ้นมาปั๊บ
พอพอไปเลยปีมันที่ปีมันตัดย่าอยู่ตรงนั้นแหละ
เราคุยกับคุณพ่อเสร็จแล้วเราไปได้หลักฐานเป็นคลิปจากวงจรปิดคือ
ที่เกิดเรื่องคือเมื่อคืนนี้สามทุ่มสี่สิบสี่นาทีมีเสียงปืนดังสนั่นฮะหนึ่ง
นาทีประมาณสิบสี่นัดคุณผู้ชมลองดูครับ

เห็นไหมครับนี่คือภาพหลักฐานวงจรปิดสามทุ่มสี่สิบสี่กับยี่สิบสองวินาทีแล้วมี
เสียงปืนดังขึ้นหลังจากนั้นในห้วงระยะเวลาเพียงแค่ประมาณหนึ่งนาทีครับ
นัดที่ดังติดต่อกันอย่างต่อเนื่องครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นวินาทีที่คนร้ายเนี่ยยิงนายไพศาลผู้ตายนะครับ
เสียงปืนนัดที่ สิบสี่ ไปดังสิ้นสุดเอาตอน สามทุ่มสี่สิบห้า นิดๆเองฮะ
อาจมากนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนี้
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าไม่ได้ยินเสียงรถวิ่งมาด้วยนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือเขาเดินมาแล้วมายิงหรือเปล่าหรืออย่างไร ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับคนนี้เพิ่มเติม
คุณจ๋าแจ่มสีคุยกับนายประดิษฐ์เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายครับ
บอกว่าผู้ตายไม่ค่อยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง ปกตินิสัยเขาคือพูดจาโผงผาง
แต่ก็ไม่ได้เคยไปมีปัญหาครับแค้นใจกับใคร เมื่อคืนนี้ตัวเขาเองเนี่ย

แต่เท่าที่ฟังเสียงปืนน่าจะเป็นการไล่ยิงต่อเนื่องหลายจุดด้วย
คงไม่ใช่ว่ารัวยิงครั้งเดียวรวดเดียวจบ

นอกจากนี้เราได้คุยกับเมียของผู้ตายครับคุณมารีรัตน์
เธอเล่าให้ฟังว่าหลังจากได้ยินเสียงปืน
ก็ได้ยินเสียงสามีเธอตะโกนหลายครั้งเลย
ผมมาตัดย่าให้วัวผมมาตัดย่าให้วัว
คือพูดประโยคนี้ซ้ำถี่
ส่วนตัวคิดว่าที่สามีเธอตะโกนบอกแบบนั้นเนี่ย
ต้องการบอกคนร้ายว่าก็แค่มาตัดย่าให้วัวเท่านั้น
แล้วปกติก็ถ้าว่าสามีมีปัญหาอะไรกับใครเนี่ย

ก็คบหากันมาตั้งนานอยู่กินกันมาตั้งนาน

แต่รอบนี้เธอบอกว่ามืดแปดด้าน
คุณผู้ชมเธอบอกเลยว่าไม่รู้จริงว่ามันเกิดจากอะไรครับ
เนี่ยครับเธอก็ไม่รู้จริงๆนะฮะ
ตำรวจเนี่ยได้เชิญเมียผู้ตายไปสอบปากคำที่โรงพักป่าพยอม

รวมถึงนำตัววัยรุ่นในหมู่บ้านที่ต้องสงสัย

ตำรวจมั่นใจว่าคนร้ายที่ลงมือยิงโหดในครั้งนี้เนี่ย
น่าจะเป็นคนในพื้นที่เดียวกันกับผู้ตาย
และคาดว่ารู้ความเคลื่อนไหวด้วย
ถึงเลือกลงมือในช่วงหัวค่ำสามทุ่มกว่า
ซึ่งเป็นห่วงเวลาที่ผู้ตายจะสลับกับพ่อออกมา
ตัดย่าเกี่ยวย่าเอาไปให้วัวชน
พ่อเขามาตอนเช้าลูกเขามาตอนค่ำคงจะรอ
แล้วก็เล็งเอาไว้อยู่แล้วหรือไม่อย่างไร
ปมเหตุก็สันนิษฐานเอาไว้ว่าอาจจะมีความขัด
แย้งเกี่ยวกับการค้าขายสิ่งของผิดกฎหมายไหมรวมไปถึงความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ตำรวจทิ้งท้ายเอาไว้ให้นิดหนึ่งว่าพอจะรู้เบาะแสคนร้ายแล้วเบื้องต้น
และเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้
ตำรวจเดินทางไปค้นบ้านในบิวอายุ ยี่สิบเก้า ปี บ้านหลังนี้ครับ
ตำรวจบอกว่าในบิวเป็นคนที่รู้จักกับผู้ตายและเคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้
เรื่องที่ว่าวัวผู้ตายไปกินหญ้าในพื้นที่ของในบิว แล้วก็ยังมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนด้วย
อย่างไรก็ตามขอเชิญไปสอบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วคงจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ หาคราบเขม่าวดินปืนอะไรต่างๆ
เกี่ยวข้องไหมกับคดีนี้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
ถ้าไม่เกี่ยวก็โอเคตัดไปอีกหนึ่งตัวเลือก
แต่ถ้าเกี่ยวข้องก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงรายงานให้ทราบต่อไปครับ